รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย

แอบกินก่อนนะเนี่ย โอ้โหเจ๊
อะไรอะมะละเหรอ

ให้ไปชงกาแฟนี่ก็แอบจิบมาก่อนเหรอเนี่ย

รอยฟันยังบินติดอยู่ที่แก้วอยู่เลย

อีเจ๊มึงกินได้ไงเนี่ย กาแฟไม่ใส่นม
เธอไม่ใส่ใจ เบื่อ ดูสิ กระจกเอาไป
สีชมพู เอาไม่ถูกใจอีกแล้วเหรอ โอ๊ยต้นไม้ก็เป็นสีเขียว

แย่งอากาศฉันหายใจ

แล้วนี่มายืนทำอะไรกันอยู่ตรงนี้
ฝุ่น เกะกะ เฮ้ยรำคาญนิ้วเหรอเนี่ยนิ้วเหรอเนี่ย น่าอะไร อะ

โอ้โฮ

นี่ กล้าทำกับพระเอกซีรีส์เกาหลีได้ยังไงเนี่ย มึงแต่ง
นี่ซีรีส์เกาหลีหรือซีรีส์เกาหลัง

อย่าจับเก้าอี้เดี๋ยวสีมันถลอก

ฉันวางไว้ตำแหน่งมันได้แล้วควอนตัมของโลกมันเป็นแรง
อย่าเอามาวางสีเขียวกับสีม่วงมันไม่ถูกฉลกกัน

เจ๊รู้สึกกระปิดกระปรอยกระปุกกระเปียกกระป๊อกกระแป้

เฮ้ยนคร เจ๊เป็นเจ๊เป็นวันนั้น
วันนั้นน่ะวันนั้นของเดือน

เออ อ๋อ แสดงว่าเจ๊เป็นประจำปี

คนบ้าเลยไม่ใช่ปิดทองฝังลูกนิมิต
เจ๊เออ เอาของหวานไหมสักถ้วยไหม กินอะไรไหม
ไม่เอาเวลาผู้หญิงเขาเป็นวันนั้นของเดือน

ไม่ชอบของหวานไม่เอาไม่เอาไม่เอา
หาของเปรี้ยวมาฉันอยากกินนี่
กินนี่เออเออนึกออกแล้ว แก้วมังกรแก้วมังกรพี่บอล อะไรอะ

เดี๋ยวเอาแบบแก้วมังกร
แต่ว่าปอกมาแล้วเอาเม็ดออกนะไม่กินเม็ด

โอ้โหไม่เอาเม็ด มาด้วย ไม่เอาไม่เอาอะ เออ

เอาอะ เอ อเอา เอา เป็นอย่างอื่น เอาเป็นอย่างอื่นได้ไหม เอา เอาอะไรให้เจ๊ เออ

ผลไม้มีรสเปรี้ยวอมหวานแล้วก็เป็นพวง

เมื่อไหร่มึงจะเอาออกให้กูเนี่ย ใส่ไว้เดี๋ยวถ่าย

สูงสักด้วย แต่ว่า องุ่นมันแพงอะเจ๊ไม่มีตังค์ ใช่ เอ้าเอ้าอย่าบอกแล้วตังค์น้อยนะเจ๊ เออตังค์เจ๊มีน้อยเออมีแต่มีน้อย องุ่นแต่ว่าเป็น
เจอร์ของร้านเราใช่ไหม ใครมาก็ตังค์มีน้อย เจ๊เองก็ตังค์มีน้อย จะเก็บไว้จ่ายเงินเดือนพี่บอลนะคอมพี่เบิร์ดนี่ไง
เจ๊ไม่ใช่แค่เงินน้อยเดี๋ยวนมก็น้อยด้วยเจ๊
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าว่าเจ๊นมน้อย

ถึงน้อยก็เหี่ยวนะเว้ย ใช่
ปากเสียถึงเหี่ยวก็ยาน

เจ๊เอานมมาไม่เยอะเอานมมาแต่พอกิน

ยังไม่ไปซื้อองุ่นให้เจ๊กินอีก
ไอ้องุ่นไร้เมล็ดที่เจ๊ว่าเนี้ย
แล้วแบบไหนราคาถูกที่สุด
ใครรู้บ้างว่าองุ่นไร้เมล็ดสามแบบนี้
แบบไหนราคาถูกที่สุด
หนึ่ง องุ่นแดงไร้เมล็ดอเมริกา หนึ่ง กิโลกรัม
สอง องุ่นดำไร้เมล็ดอเมริกา หนึ่ง กิโลกรัม
สาม องุ่นเขียวไร้เมล็ดอเมริกาหนึ่งกิโลกรัม กดติดตามกดไลค์กดแชร์คำถามแล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเองที่ถ่ายกับหน้าจอที่มีภาพรายการแกงป่วนด้วนราคาวันนี้ลงในช่องคอมเมนต์ไม่ว่าคุณจะเซลฟี่ตอนดูจากหน้าจอทีวีหรือจะเซลฟี่ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิว
เตอร์หรือแท็บเล็ตถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูก
ก็รอลุ้นว่าภาพเซลฟี่ของใครที่ถูกใจทีมงานมากที่สุด
ตัดสินและประกาศรายชื่อผู้ได้รับรางวัลทุกวัน
วันนี้เป๊กมีคู่ซี้ค่ะเรียกได้ว่าเป็นเพื่อน love ค่ะ
ต้องไปถามค่ะว่าเขาเลิฟกันได้ยังไงเขาซี้กันได้ยังไง
คุณเตยและคุณไมดี้
สวัสดีค่ะ

คุณเหมือนคุณแพรคณิตกุลมากเลย

คุณเตยคุณไมดี้

อ๋อเรียนด้วยกัน คุณเตยทำ ใช่ค่ะเรียนด้วยกันตั้งแต่มัธยมแล้ว

เรียนอยู่ที่ไหนอยู่มเกษตรค่ะ

เรามีอะไรเหมือนเหมือนกันอะแล้วเราสนิทกัน
อยู่กลุ่มเดียวกันตั้งแต่ มัธยม แล้วอะ ค่ะตั้งแต่มัธยม แล้ว
คุณเตยคุณขยับมาตรงนี้นิดได้ไหมฮะ

ความสวยไง สวยเหมือนกัน อ๋อความสวยเหมือนกัน พากันไปช้อปปิ้งบ่อยไหมคะ?

ถามคุณเลยว่าคุณพร้อมยัง พร้อมค่ะ
เอาล่ะถ้าพร้อมแล้วค่ะเราจะเข้าสู่การแข่งขันกันค่ะ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

เรียนที่ไหนนะฮะ มอเกษตร ศิลปากร หนูมอเกษตรค่ะใช่ค่ะ ศิลปากรค่ะ
เรียนโทรค่ะ เล่น แล้ว โทรติดไหมคะ บ้า บ้า บอ โทรไม่ติดไม่ค่อยมีคลื่น พี่ เรียนที่ไหนคะ
ผมจบปริญญาตรีที่ชิคาโก้

ไอ้ยาไฮโซ ครับผม
ผมมาจบกรมศิลป์

ก็ใช่ไง ไม่ได้เฮ้ยอย่างนี้

โอ้โอ้ยกรมปศุสัตว์เต็มที่เราก็เลี้ยงได้แค่ม้า
เฮ้ย นี่ จบกรมศิลป์จริงๆ เอางี้
อย่างนี้พวกรำเริมได้ไหมโชว์โชว์เด็กๆได้ไหม

จะอยู่นี่

หยิบบอลหยิบแกล้งทำไมอะ

พระเอกเหนื่อยรำ เยอะ อ๋อ
เอางี้ดีกว่าเพลงไทยเดิมเนี้ย
ร้องผมร้องและลำตามเนื้อได้ไหม

เดี๋ยวเดี๋ยวไหน ดวงเดือน อ๋อ นี่ดวงเดือน

ดวงเดือนเอ่ย

บอกว่าอะไรเนี่ย อะไรอะไรวะ

ว่าวไง อ๋อ ว่าวแปลว่าพูด
ถูกต้องไง ได้ ให้มันสูงๆหน่อย
พี่มาว่าว
รักเจ้าสาวคำเดือน
โอ้ว่าดึกแล้วหนอ
พี่ขอลาลวงลวง

เอ้ยไปไหนเนี่ย เออแล้วข้อไปไหน
ไม่เคยอยู่ร้านเลยอะ

คนมีความรักมักจะดูเด็กลงไปนิดนึง

นี่จะบอกนะว่าพาแม่มากายภาพบำบัดอะ

ใครอะ นี่เด็กกูนี่เด็กกู
โอ้ยสเกิร์ตยื่นออกมาเลย

นี่ชอบตั้งแต่สมัยอนุบาล

และตอนนี้เขาเรียนต่อมรังสิต

จะอายเลยหอมให้เด็กมันดู

อย่าดูถูก วันนี้กูจะพาไปดินเนอร์

ชอบชอบ นี่ค้างทั้งวันฮือฮืออยู่เนี่ย นะ
โอ้โห ใครชื่อไอแน่
นะ จะพาไปดินเนอร์ พาไปทานข้าว ฮะ เออ

โอ้โหใต้แสงเทียน นะ

มึงดูดิมีแต่หัวใจเต็มหน้าหมดเลยเพราะเขานี่แหละ
อ๋อ รีบรีบดูใจเถอะอยู่ดูใจกันไม่นานหรอก
ถ้าไม่งั้นนะน้าต้องบวชหน้าไฟเขานะ
ฉันไม่รู้นะ บ้า แฟนกูรักมากคนเนี้ย นี่ตกลงจะพาไปดินเนอร์แล้วไง
อมันต้องใช้อะไรบ้างวะ เออ พาไปดินเนอร์
จะไปขอแต่งงาน จริงดิ ใช่ เขาจะแต่งไหวเปล่าไม่รู้เนี่ย
เอางี้ดีกว่าต้องขอความรัก พวกดอกกุหลาบไง ใช่ เออ
ดอกกุหลาบไง เฮ้ย ถ้าแบบว่ากุหลาบกุหลาบกุหลาบ มีไหมล่ะ ดอกกุหลาบ เออให้

มันหนักกำลังมีความรักนะ

ไม่กินไม่กินครับไม่กินหรอก นี่แฮมพิเพิลเจลหอมปรับอากาศกลิ่น
โรแมนติกโรสกลิ่นกุหลาบ เฮ้ย เขาหายใจ
ละฮาตรงเนี้ย นี่เห็นว่านะกำลังมีความรักนะ อันนี้ดีกว่านี่ อะไรกัน
ไม่ใช่ผมหมายถึงยี่ห้อ

วาสลีนเป็นลิปสติกแบบ

ล้ๆ

แต่กูว่าอันเนี้ยดีที่สุดราคาถูกที่สุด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

อันนี้ถูกสุด เป็นลิปมันนี่ถูกกว่า

ผลิตภัณฑ์กลิ่นกุหลาบสามแบบนี้แบบไหน
ราคาถูกที่สุด
กุหลาบไม่กลัวกลัวแม่หลับ ดูด้วยค่ะ จะเด็ด